กับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ของชาวสวนนะคะไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนหรือว่าลำไยนะคะ
ซึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงช่วงนี้นะคะคือฝนและลมกระโชกแรงค่ะ
เพราะว่าอาจจะทำให้ผลไม้เสียหายได้

ด้วยนะคะเราไปตรวจสอบกันค่ะว่าเกษตรกร

มีอากาศแปรปรวนอากาศร้อนจัดค่ะมีฝน
ภูมิในโรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะคะ ส่วนภาคอีสานค่ะเกษตรกรต้องระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เนื่องจากมีอากาศชื้นค่ะ ส่วนภาคกลาง อากาศแปรปรวนเช่นเดียวกันค่ะ อากาศร้อนจัด
เกษตรกรต้องระวังศัตรูพืชจำพวกเพลี้ยในพืชตระกูลพริกค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกอากาศแปรปรวนค่ะ
เกษตรกรดูแลสภาพน้ำและเปิดเครื่องตีน้ำให้กับสัตว์น้ำค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ค่ะอากาศแปรปรวนเช่นเดียวกันนะคะ

เกษตรกรต้องระวังหนอนเจาะทุเรียนปรับปรุงช่องทางระบายน้ำด้วยนะคะ
ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
หลายคนค่ะชอบรับประทานส้มนะคะผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงค่ะ
โดยในประเทศอียิปต์ค่ะได้ขึ้นแท่นเป็นประเทศที่ส่งออกส้ม
มากที่สุดในโลกนะคะแซงประเทศสเปนไปแล้วค่ะ
ซึ่งสภาพอากาศและภูมิภาคของอียิปต์เนี่ยนะคะ
สามารถเอื้ออำนวยให้ส้มเนี่ยปลูกได้นะคะมีผลที่งดงามค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องลองชิมดูนะคะส้มอียิปต์ค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยของเราสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน
รับประทานผลไม้เพื่อสุขภาพและออกกำลังกายกันด้วยนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ